โนราใหญ่นอกจากจะอวดท่ารำต่างๆแล้วจะต้องรำทำบทซึ่งเป็นศิลปะสุดยอดของโนราให้สมแก่ฐานะที่เป็นนายโรง
การรำทำบทคือการตีความหมายบทร้องเป็นท่ารำให้ผสมกลมกลืนกับจังหวะของดนตรี
มีสองทำนอง คือทำนองเพลงกราวและทำนองเพลงโทน ส่วนใหญ่เป็นบทชมธรรมชาติดังนี้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน